สิบสอง

จรูนมีพันธ์คุณตาวัยแปดสิบสองปี
ถูกนายธาราธรโสติยังหรือจอร์ดวัย ยี่สิบเอ็ด ปี
หนุ่มอารมณ์ร้อนทำร้ายร่างกาย
หลังเกิดอุบัติเหตุรถเฉียวชนกันในซอยชาญเมืองสอง
ถนนประชาสงเคราะห์เขตดินแดงกรุงเทพ
กล้องวงจรปิดจับภาพเหตุการณ์

ก้มหน้าก้มตาเล่นโทรศัพท์มือถือ

ไปเกี่ยวกับรถซาเล้งของคุณตาจรูน
ที่กำลังขี่สวนทางมาจนทำให้รถจักรยานยนต์ล้มคว่ำ
เมื่อเห็นว่ารถไม่ได้เสียหายจึงถีบรถต่อไป
แต่จู่จอร์จเดินปรีเข้ามากระโดดเตะตาจรูน
พร้อมสาวหมัดใส่จนตกจากรถ
ศีรษะกระแทกพื้นก่อนทำท่าจะเข้าไปทำร้ายซ้ำ
โชคดีพลเมืองดีเข้าไปห้ามไว้ทัน
คุณตายคิ้วแตกเย็บถึงสิบเข็ม
เพจดังแชร์คลิปเหตุการณ์สะเทือนใจสังคม
เกิดคำถามเหตุใดถึงต้องทำร้ายผู้สูงอายุ
และแน่นอนจอร์ดถูกตามล่าตัวทันที
รวมทั้งมีการระดมเงินช่วยเหลือตาจรูนหรือตาซาเล้ง
คุณตาเป็นที่รู้จักมักคุ้นของชาวบ้านในระแวกเกิดเหตุ
เพราะขี่รถซาเล้งตระเวนเก็บของเก่าในซอยเป็นประจำ

ทนแรงกดดันไม่ไหว
สารภาพไม่ได้ตั้งใจทำร้ายคุณตา
รับนาทีนั้นเกิดบันดาลโทษะเพราะโมโห

ขณะนั้นเขาถูกตั้งข้อหา
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจ

จอร์จนำพวงมาลัยมากราบขอโทษตาซาเล้งทั้งน้ำตา
รับผิดกับสิ่งที่กระทำลงไป
ยืนยันจะดูแลรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลทั้งหมด
แต่คุณตาต้องกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง

ตาซาเล้งอาการสุดหนักมีแผลกดทับ
และเสียชีวิตในเวลาต่อมา
สร้างความเศร้าสลดให้ครอบครัว
โดยเฉพาะคุณยายฉลวยภรรยาคู่ทุกคู่ยาก
อยู่ด้วยกันมานานกว่าสี่สิบปี
ที่คู่ชีวิตของเธอมาด่วนจากไป

ซึ่งหากชาติหน้ามีจริงก็ขอให้ได้เจอกันอีก
ในพิธีสวดศพคืนสุดท้าย

เพราะวันชาปนกิจเขาไม่สามารถมาบวชหน้าไฟ
อุทิศส่วนกุศลให้คุณตาได้
เนื่องจากติดภารกิจตรวจเลือกทหาร
แต่ทางครอบครัวก็เข้าใจพร้อมอโหสิกรรมให้

เป็นทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
ส่งตัวรับโทษตามกฎหมาย
เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นบทเรียนสำคัญ
ให้คนวัยหนุ่มที่ใช้ความรุนแรงเป็นเครื่องตัดสิน
ทำให้คุณตาวัยแปดสิบสองปีต้องสังเวยชีวิต